มาดูที่จังหวัดมหาสารคามก่อนนะคะ
เกิดเหตุระทึกขึ้นเจ้าของร้านอาหารแกงใต้ค่ะ
ใช้อาวุธปืนยิงภรรยาแล้วก็ลูกเลี้ยงเสียชีวิตภายในบ้านนะคะ
ส่วนหลานชายวัยสามขวบค่ะ
สามารถวิ่งหนีออกมาได้อยู่ในอาการบาดเจ็บ
มาร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านตำรวจลงพื้นที่
แล้วก็ประชาชนนับร้อยชีวิตนะคะ
ไปมุงดูแบบนี้ตำรวจกว่าร้อยนายลงพื้นที่ไปเกลี้ยกล่อมนะคะ
บอกให้วางปืนสุดท้าย ต้องติดต่อไปที่พี่ชายผู้ก่อเหตุนะคะ
ให้พี่ชายมาเกลี้ยกล่อมถึงจะยอมวางปืนค่ะ
เหตุระทึกนี้เกิดขึ้นสักประมาณบ่ายสามห้าสิบนาทีของเมื่อวานนี้
ตำรวจสพเมืองมหาสารคามก็ได้รับแจ้งเหตุว่า
จุดเกิดเหตุก็คือภายในร้านแกงใต้ในหัวครัวปากใต้
ตั้งอยู่ริมถนนมหาชัยดำริก็เลยเดินทางไปตรวจสอบ
ทีนี้สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าภายในร้านเนี่ย
คนก่อเหตุก็คือนายอุดมศักดิ์อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของร้าน
ตอนนั้นอยู่กับภรรยาชื่อว่าคุณตายอายุสี่สิบสามปี
แล้วก็ลูกเลี้ยงด้วยเป็นลูกติดภรรยามา
ชื่อว่าแบงค์อายุยี่สิบสองปีกับหลานชายวัยสามขวบ
ก่อนเกิดเหตุสองสามีภรรยาเนี่ยเขามีปากเสียงกัน

แล้วสักพักหนึ่งมีเสียงปืนดังขึ้นครั้งแรกเนี่ยสี่นัด
อีกสักประมาณห้านาทีต่อมาก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งสามนัด

ถูกใครโดนใครอย่างไรบ้างเดี๋ยวขยายความกันต่อ
จากนั้นสักพักหนึ่งหลานชายของผู้ก่อเหตุ
น้องอายุสามขวบที่ได้รับบาดเจ็บ
วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แล้วก็ก็ต้องมีการรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ

แล้วก็หลังก่อเหตุนายอุดมศักดิ์ก็ยังไม่ยอมมอบตัว
แล้วก็ยังยิงปืนขู่เจ้าหน้าที่หนึ่งนัด
ก็เลยทำให้ยังไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุได้
ต่อมาพันธุ์ตำรวจเอกธนิษฐ์เหรียญเจริญ
ผู้กำกับการสพเมืองมหาสารคาม
ส่งกำลังเสริมเป็นชุดปราบราม
แล้วก็ชุดสืบสวนจังหวัดมหาสารคามนับสิบนาย

พร้อมกับกันประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากจุดเกิดเหตุค่ะ
ห้ามรถทุกชนิดขับผ่านบริเวณนั้น

เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อม
ให้คนก่อเหตุยอมวางอาวุธปืน
แล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่ามีการยิงตอบโต้กันด้วย
แต่ถึงกระนั้นก็ตามคนก่อเหตุก็ยังไม่ยอมมอบตัว
เจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจติดต่อไปที่พี่ชายคนก่อเหตุ
ซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

สุดท้ายคือเหตุการณ์เนี่ยจุดเริ่มต้นเกิดสักประมาณ สี่โมงเย็นนะคะ
กว่าจะยอมมอบตัวกว่าจะเกลี้ยกล่อมได้สำเร็จเกือบทุ่มค่ะ
ผู้ก่อเหตุยอมวางปืนแล้วก็ออกมาจากร้านมามอบตัว
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปสอบปากคำต่อที่โรงพัก
พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอก
พร้อมกับกระสุนปืนหนึ่งนัดด้วยกันนะคะ
แล้วก็ประสานแพทย์เวรมาช่วยร่วมชนะสูตรพลิกศพ
คือตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปข้างในไปตรวจเพิ่มเติมเนี่ย
ไปพบศพสองศพก็คือศพแรกภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ชื่อว่าคุณปรานีอายุสี่สิบสามปี
พบว่ามีบาดแผลถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนัดลำคอหนึ่งนัด
นายธนิษฐ์อายุยี่สิบสองปีค่ะ
ปีเป็นลูกชายติดภรรยาก็เสียชีวิตเหมือนกัน
มีบาดแผลถูกยิงที่ศีรษะสองนัด
ต้องรอการชนะสูตรพลิกศพอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหายังไม่ยอมให้การกับเจ้าหน้าที่
แต่ตรวจสอบพบบัตรคนไข้โรคจิตเวชค่ะ
ก็เลยเดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำหาสาเหตุของเหตุสลดครั้งนี้ต่อไป
เบื้องต้นเนี่ยชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนที่จะกลายมาเป็นเหตุสลดเนี่ยได้ยินเสียงสองสามีภรรยาทะเลาะกัน
นั่นแหละกลายเป็นปากเสียงกันก็เลยคิดว่าอาจจะเกิดการเครียดนะคะ
ทีนี้หลานชายที่บอกว่าถูกยิงด้วย
แล้วออกมาวิ่งขอความช่วยเหลือจากอายุสิบแปดปีนะ

ค่ะชื่อพลกฤษชูเกิดเนี่ยนะคะ